ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
ไปดูคดีสะเทือนขวัญนะฮะเชื่อว่าหลายคนต้องจำได้
เป็นชนวนเหตุจากการนำที่ดินไปจำนองแล้วพอมีการถ่ายถอนกันเนี่ย
ไม่เป็นไปตามที่ตกลง ทำให้เกิดการสังหารหมู่เกิดขึ้น ค่ะ
ติดตามบังฟัฐฆ่าโหดยกครัวแปดศพครับ
สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดโศกนาฏกรรมสังหารโหดยกครัว แปด ศพ
ภายในบ้านพักของวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
ที่เกิดเหตุพบผู้รอดชีวิตสามรายเจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุ
พบพฤติการคล้ายผู้ใหญ่บัตรฆ่ายกครัวแล้วยิงตัวตาย
แต่เมื่อแพทย์ชนสูตรศพผู้ใหญ่บัตรพบหัวกระสุนฝังร่างสี่นัด
ตำรวจจึงตัดประเด็นฆ่าตัวตายหลังยิงครอบครัว
ทีมสืบสวนนำภาพผู้ต้องสงสัยให้พยานที่รอดชีวิตดู
จึงรู้ว่าสุริฟัฒน์บ้านนบวงกุลหรือบังฟัฐเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง
เขามีรถลักษณะเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
อีกทั้งหลังเกิดเหตุหายตัวไปจากพื้นที่
ชนวนเหตุที่นำมาสู่การสังหารโหดเกิดจากผู้ใหญ่บัตร
นำโฉนดที่ดินของพ่อตาไปจำนองไว้กับบังฟัส
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ต่อมาผู้ใหญ่บัตรนำเงินไปถ่ายถอนคืน
แต่บังฟัสกลับไม่ยอมคืนโฉนดที่ดินให้
ความขัดแย้งลุกลามบานปลายถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรกัน
ตำรวจติดตามแกะรอยคนร้ายจนสามารถจับกลุ่มได้ยกแก๊งแปดคนภายในห้าวัน
ผู้ต้องหาสารภาพบังฟัฐเป็นหัวหน้าทีมวางแผนก่อเหตุ
ด้วยการเรียกลูกน้องที่รับจ้างทำสวนยางพาราหกคน
บอกจะพาไปทวงหนี้เงินกู้สามล้านบาทและจะให้ค่าเหนื่อยคนละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนก่อเหตุให้ทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบลายพราง
เพื่อสะดวกในการเดินทางผ่านด่านตรวจให้ลูกน้องเรียกตัวเองว่าผู้พัน
ขณะที่ลูกน้องเรียกกันเองว่าจ่าและผู้กอง
บังฟัสหวังฆ่าล้างแค้นเพียงผู้ใหญ่บัตรกับเมียที่มีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินเท่านั้น
สวมหมวกไอ้โม่งคลุมหน้าป้องกันไม่ให้คนในบ้านจำได้
แต่ผิดแผนเมื่อบุกเข้าไปในบ้านกลับไม่พบเป้าหมายต้องรออยู่นานจนพยานจำหน้าลูกน้องได้หมด
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อผู้ใหญ่บัตรมาถึงขณะล็อกตัวผู้ใหญ่บัตรเอ่ยชื่อโทริ
เป็นฉายาของบังฟัสสมัยเป็นนักมวยใช้ชื่อโทริจรวดเล็กศักดิ์พรน้อย
บังฟัสรู้ทันทีว่าผู้ใหญ่บัตรจำเสียงได้
ตัดสินใจใช้ปืนจุดสามแปดของผู้ใหญ่บัตร

โดยลั่นไก่ทีละคนทั้งสิบเอ็ดคนอย่างโหดเยี่ยม
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบแปดขวบและสิบสองปี
มีผู้รอดชีวิตสามคน

และให้โทรไปยืมเงินเพื่อนห้าแสนบาทโอนเข้าบัญชี
จากนั้นคุมตัวผู้ใหญ่บัตรเข้ามาในบ้าน

จัดฉากให้เหมือนผู้ใหญ่บัตรฆ่ายกครัว
หลังก่อเหตุบังฟัสกับพวกหลบหนี
พร้อมเอาฮาร์ดดิสต์กล้องวงจรปิด

ไปเผาอำพรางที่จังหวัดพังงา

คดีนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
ลงโทษประหารชีวิตบังฟัสกับพวกรวมเจ็ดคน
ส่วนเมียบังฟัสยืนโทษจำคุกสิบสองเดือน
เพราะไม่มีส่วนรู้เห็นลงมือฆ่า